ไปดูอีกหนึ่งเรื่องสะเทือนใจเมื่อสักครู่สะเทือนขวานแต่คราวนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจนะคะเป็นเหตุจมน้ำคือลูกชายอายุ๑๖ปีเป็นเด็กพิเศษนะคะก็คือมีความบกพร่องทางสมองคือน้องเนี่ยไปวิ่งเล่นเก็บลูกบอลอยู่ในสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วเกิดพลัดตกลงไปในสระน้ำแบบเนี้ยค่ะซึ่งมันลึกสามเม

ก็รีบกระโดดลงไปไม่คิดชีวิตเลย

ลูกรอดนะคะแต่ว่าพ่อเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำแล้วก็หน่วยกู้ภัย
ก็ต้องลงดำน้ำเพื่อค้นหาร่างของชายวัยห้าสิบห้าปี
หลังจากที่กระโดดลงไปช่วยลูกชายวัยสิบหกปีที่วิ่งเล่น
ลูกบอลยางจนเพลินแล้วก็พลัดตกลงไปในสระน้ำลึกสามเมตรนี้
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็
ดำน้ำค้นหาพบร่างของชายที่จมน้ำแล้วก็นำขึ้นมาจากสระ

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายเสริมพระนุแสงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ

ตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่ได้พบบัตรแผลที่ทำให้เสียชีวิตแต่อย่างใด
ก็ไปสอบถามนายประทีปโอภาษีซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้
เล่าให้ฟังว่านายเสริมคนนี้เป็นลูกจ้างของเขาเอง
โดยก่อนเกิดเหตุลูกชายของนายเสริมที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยค่ะอายุสิบหกปีแล้วนะคะ

ทีนี้ระหว่างที่นายประทีบเขากำลังต่อน้ำอยู่ภายในสวน
ได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวายดังมาจากสระน้ำท้ายสวนก็เลยรีบวิ่งไปดู
สภาพที่เห็นก็คือนายเสริมกับลูกชายอยู่ในสระน้ำทั้งคู่

ตัวนายประทีบเองก็เลยรีบกระโดดลงไปช่วย
ก็คว้าตัวเด็กขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาเข้าฝั่ง
ส่วนตัวในเสริมเนี่ยเขาบอกว่าเขาลงไปช่วยไม่ทันจริง
เพราะว่าตัวเขาเองก็หมดแรงน้ำก็ลึกด้วย
สิ่งที่เขาทำได้ก็คือรีบโทรศัพท์มาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดำน้ำค้นหา
จนเจอร่างของนายเสริมค่ะ ต่อน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วได้ยินเสียงเอ็ดหนูก็เลยวิ่งมาดู ครับ ที่มาดูก็คือเจอสภาพยังไงฮะ จมแล้ว อืม คือเด็กนี่จม เด็กนี่ลงไปเล่นก่อน อืม แล้วเด็กใครช่วยขึ้นมาได้ฮะ อ๋อเหียขึ้นช่วยมาได้ ก็จมแล้ว อ่าแล้วพ่อเขาลงไปช่วย ผมช่วยมาเอง
ก็หลังจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ให้กู้ภัยนำศพส่งต่อโรงพยาบาลเขาสุกิม
ให้แพทย์ตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะมอบให้ญาตินำกลับไปทำตามพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ